ที่จังหวัดสะแก้วค่ะเจ้าหน้าที่กองร้อยทหารพรานนะคะ
สกัดจับสองคนร้ายได้เขาเป็นแก๊งลักรถจักรยานยนต์
ส่งขายประเทศเพื่อนบ้านก็คือกัมพูชา
แต่ว่าพฤติการของเขาก็คือปลอมรถกระบะของตัวเองที่ใช้ขนรถจักรยานยนต์
เป็นลักษณะของขนส่งเอกชนชื่อดังรายหนึ่ง
ปิดพรางตาเจ้าหน้าที่ ครับนี่ไงคือปิดหลังคาอะไรหมดเลยติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อย
มีชื่อเรียบร้อยนะคะนายอาวุธเกาะสะเกดนะคะ
เป็นชาวอำเภอวัฒนานครจังหวัดสะแก้วและนายหอมสิงหา
แรงงานต่างด้าวชาวกัมพูชาถูกเจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่สิบสอง
จับกลุ่มตัวได้พร้อมของกลางเป็นรถจักรยานยนต์สองคัน

ซึ่งสองคันนี้ถูกแจ้งหายไว้ที่
สถานีตำรวจภูทรกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าได้รับคำสั่งให้ตั้งจุดตรวจ
จุดสกัดบริเวณบ้านคลองวัวหมู่ที่สองอำเภออรัญญประเทศ

กระทั่งมาเจอรถกระบะต้องสงสัยคันนี้
ก็เลยเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้น
แต่คนขับรถกระบะกลับเร่งเครื่องขับหลบหนีไป

เจ้าหน้าที่ไล่ติดตามไปและสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาไว้ได้นะคะ
ตรวจสอบหลังรถก็ไปพบรถจักรยานยนต์สองคันนี่แหละค่ะ
เขาพยายามทำนะให้เป็นขนส่งเอกชนชื่อดังรายหนึ่งนะคะ
เบื้องต้นนายอาวุธสารภาพนะคะบอกว่า

มาจากตำบลสะบัวอำเภอกบินบุรี
จะเอาไปส่งให้กับเอเย่นชาวกัมพูชา
ที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา
ได้รับค่าจ้างมาทั้งสองคนเลยนะคะ
ล่าสุดเจ้าหน้าที่ประสานไปยังกองกำลังบุรพา
รวมถึงเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมือง
และตำรวจภูทรอรัญญประเทศ
ให้มารับตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนไปดำเนินคดี
ทั้งยังพบอีกว่ารถกระบะที่ใช้ก่อเหตุนี่แหละ
ก็พยายามตกแต่งด้วยสติ๊กเกอร์
เรียนแบบบริษัทขนส่งพัสดุปรายศนีย์ชื่อดังอีกด้วยค่ะ